ช่วงนี้วงการตำรวจร้อนระอุเหลือเกินนะคะ
นี่ล่าสุดค่ะมีการซ้อนแผนจับสารวัตรสอบสวนโคกสำรง
คดีได้เรียกเขาไปแสนนึงอะค่ะ
นี่ผู้เสียหายจ่ายก้อนแรกไปห้าหมื่นแล้ว
และอีกห้าหมื่นเขานัดรับกันวันนี้
ซ้อนแผนจับเงินคากระเป๋ากางเกงเลยค่ะ
เสื้อสีขาวกางเกงสีกากีที่มีเงินอยู่กระเป๋าหลังตุงตุงนั่นเนี่ย
ป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบนะคะ
ถูกฟ้องคดีร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะ
ร้องเรียนมาทางคุณกันจอมพลังบอกว่า
ถูกเจ้าหน้าที่ระดับสารวัตรสพโคกสำโรงเรียกรับสินบนหนึ่งแสนบาท
ก้อนแรกจ่ายไปห้าหมื่นและห้ากันยายน

นัดให้ไปส่งมอบเงินกันที่ร้านอาหารในพื้นที่โคกสำโรงนี่แหละ
พอผู้เสียหายยื่นเงินให้ตำรวจปุ๊บ

ก็เข้าซ้อนแผนจับเลยนะคะ
อย่างที่เห็นมันคากระเป๋ากางเกงเลยอะพี่อุ๋ย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำตัวพันตำรวจโทนัทพล
ไปจดบันทึกการจับกลุ่มที่สพโคกสำโรงนะคะ
แจ้งข้อหาเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ

ตามพรบว่าด้วยการป้องกันและปรับปรามการทุจริตมาตรา หนึ่งเจ็ด

ผู้เสียหายมาร้องเรียนแทนพ่อที่ถูกดำเนินคดี

ตำรวจอ้างบอกว่าจะช่วยเหลือคดีได้
และอ้างด้วยนะคะว่าเงินก้อนนี้

เงินก้อนนี้จะถูกส่งต่อไปให้กับ
อัยการและตำรวจระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

น่าตกใจมากเป็นระดับสารวัตรนะครับนะก็น้องนะครับ
นะมาขอให้ผมช่วยนะเรื่องของคุณพ่อคือคุณพ่อเนี่ย
ที่เขาทำเรื่องเนี่ยนะเขาอ้างว่า สามารถเคลียร์คดีได้
แสนนึง เดี๋ยวเอาไปให้อัยการสามารถช่วยได้
น้องเนี่ยเขาให้ไปแล้วห้าหมื่นตอนแรก

โทรมาว่าถ้าช้าเดี๋ยวเขายกเลิก
เงินที่เราเสียไปเนี่ยก็จะศูนย์เปล่านะ
ผมเนี่ยก็เลยประสานทางท่านจิรภพภูริเดช
แล้วก็อีกท่านหนึ่งท่าน เมื่อกี้อะไรนะ
ประสงค์เฉลิมพันธ์ท่านรักษาการผู้การปปป.
ท่านก็ประชุมกับผมเนี่ยคุยกันมาเนี่ยสองอาทิตย์แล้ว
โอ้โห
ก็จับได้นะ ค่ะ